เรื่องราวที่จะเล่าให้ฟังต่อไปนี้เป็นเรื่องของ

คือคาดว่าน่าจะนานแล้วนี่แหละ ใช่ค่ะ
แต่กลับมีคนไปเห็นเขาแบบไม่กี่วันเอง

ถ้าเกิดคนตายแล้วไม่รู้ตัวเองตายแล้วแบบยังใช้ชีวิตเหมือนปกติทั่วไปเนี่ย

แต่ว่าเราอยู่กันคนละมิติเราก็จะไม่เจอกัน

คือคิดว่าก็คงมีแหละเขาคงมีอยู่

ซึ่งบางคนอาจจะสัมผัสได้ เราอยู่คนละมิติกันเราก็ไม่เจอ

เพราะว่ามันคนละโลกกันนะคะแต่ทีเนี้ยไอ้
เรื่องนี้เขาบอกว่ามันเป็นเรื่องหลอนชวนขนหัวลุก

ก็คือเบื้องต้นเนี่ยไม่ต่ำกว่าสี่วันแน่นอน

แต่ที่น่าแปลกเพราะว่ามีเพื่อนแล้วก็คนที่อาศัยอยู่ในตึกเนี่ยบอกว่า

คนนี้แหละ เมื่อ วานยัง คุยกันอยู่เลยเมื่อวาน นั่งอยู่ หน้าตึก อยู่เลย

ตำรวจสอนอสำราญราชก็มาตรวจสอบที่เกิดเหตุค่ะ

ทำเป็นห้องแบ่งให้เช่าสูงสามชั้น

มีศพของนายธานีสังทอง

เป็นหัวหน้าพนักงานรักษาความปลอดภัยของบริษัทแห่งหนึ่ง
สภาพเนี่ยขึ้นอืดแล้วส่งกลิ่นเน่าเหม็นเลย
เบื้องต้นเสียชีวิตมาไม่ต่ำกว่าสี่วันแน่นอน
สอบถามนางวันดีวัยหกสิบเจ็ดปีเพื่อนสนิทค่ะ
เป็นคนที่มาพบศพคนแรกก็เล่าบอกว่า
เมื่อวานก่อนเวลาบ่ายสามเนี่ยเอาข้าวมาให้ผู้ตาย
ซึ่งเธอยืนอยู่หน้าห้องแต่ไม่ได้เข้าไปในห้อง
ก็เห็นผู้ตายนั่งชันเข่าก้มหน้าไม่หันมาสบตา
ก็ตะโกนถามไปว่าทำไมคุยกันไม่หันมามองหน้ากันล่ะ
ผู้ตายตอบกลับมาว่าใช้คำว่าตอบกลับมาว่า

กำลังยุ่งอยู่ ตอบกลับมาว่ากำลังยุ่งอยู่
เธอก็เลยวางข้าวไว้หน้าห้องแล้วก็เดินออกไปค่ะ
ตอนเย็นไปอีกรอบนึงเห็นประตูห้องล็อกจากด้านใน

เลยไปเอากุญแจสำรองมาเปิดแล้วก็เข้าไปดูกับเพื่อนข้างห้อง
ถึงได้รู้ว่าเพื่อนเป็นศพไปแล้ว
ขนลุกเลยเพราะว่าเพิ่งคุยกันเองก็เพิ่งถาม
ถามว่าคุยกันทำไมไม่มองหน้า
เพื่อนบอกว่าเพื่อนยุ่งอยู่

บอกว่าเช้าเมื่อวานมีคนยืนยันจริงนะ
ว่าเห็นผู้ตายยืนอยู่หน้าตึกเหมือนเพิ่งกลับจากทำงาน
และที่สำคัญเธอกับสามียังได้ยินเสียงปิดประตูดังมาจากห้องผู้ตาย
คล้ายกับว่าเจ้าตัวเพิ่งกลับมาถึงห้องเหมือนที่ทำอยู่ทุกวัน

แล้วก็แต่แปลกใจอยู่ที่ว่าได้กลิ่นเหม็นเหมือนหนูตาย

กระทั่งมารู้ว่าเพื่อนข้างห้องเป็นศพไปแล้ว

ตัวเองแล้วที่เราเห็นมันคืออะไรอะนั่นสิ
แล้วที่เราได้ยินมันคืออะไร
คือจากที่สันนิษฐานคือเสียชีวิตมาประมาณสักสี่วันใช่ไหม
แต่ที่เขาเห็นคือมันครบสามวันพอดี

เขาเห็นวันก่อนเขาเชื่อกันว่าในระยะเวลาสามวันผู้ตายจะเหมือนจะกลับมา
เหมือนแบบเพิ่งรู้สึกตัวว่าตัวเองแบบตายไปแล้วอะไรอย่างนี้
เหมือนเขาจะกลับมาได้อย่างเงี้ยก็ตอนนี้
ตำรวจก็นำร่างไปให้เจ้าหน้าที่ชนะสูตรแล้วล่ะแล้วก็เดี๋ยวจะมอบร่างไปให้ญาติประกอบพิธีทางศาสนาต่อไป
เมืองต้นคิดว่าคงเสียชีวิตจากโรคประจำตัวแหละ

หรือจริงแล้วมันก็มีคนที่เขาเคยเล่ามาว่าแบบบางทีคนเราตาย
ไม่รู้ตัวว่าตัวเองตาย ก็ยังคงใช้ชีวิตตามปกติไปทำงานไปเจอคนนู้นคนนี้
แล้วคนก็จะเห็นเขาแบบแวบไปแวบมาอะไรแบบนี้นะครับ
เป็นความเชื่อส่วนบุคคลอีกแล้วนะครับห้องเลขอะไรสักครู่
ไม่มีใช่ไหมมีหรือเปล่าไม่มีไม่มีไม่มีแต่เป็นอาคารห้องแบ่งให้เช่าสูงสามชั้
อยู่ซอยประชาอุทิศยี่สิบเจ็ดห้องพักอยู่ชั้นสอง
ก็เสียใจด้วยแล้วกันนะฮะยังไงแล้วก็ตรวจสอบสุขภาพด้วย
ถ้าเกิดว่ามีโรคประจำตัวก็ต้องไปตรวจเช็คด้วยนะครับ